ตลอดตลาด

คุณผู้ชมจ๋ามาอัปเดตราคาสินค้าในตลาดสดกับเรากันหน่อยนะคะ
ไปดูกันที่ราคาของเนื้อสัตว์กันเลยวันนี้
หมูเนื้อแดงของเรายังไม่ได้ปรับเปลี่ยนราคานะคะ
อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม
สะโพกไก่ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม
เนื้อแดงวัวสองร้อยสามสิบบาทต่อกิโลกรัม
และไข่ไก่เบอร์ศูนย์ สี่บาทต่อฟองจ้า
ไปต่อกันที่ราคาของผักกันหน่อยนะจ๊ะ
ผักกาดขาวกิโลกรัมละ ยี่สิบห้า บาท
ผักบุ้งจีนกิโลกรัมละสามสิบสี่บาท
ผักชีไทยกิโลกรัมละสองร้อยบาท
พริกจินดาแดงกิโลกรัมละสามสิบบาทค่ะ
ก็มีการปรับเปลี่ยนราคาเล็กน้อยนะคะคุณผู้ชม
ส่วนวันพรุ่งนี้ราคาสินค้าจะปรับเปลี่ยนยังไง